คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ดีกว่าที่นนทบุรีค่ะ
เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาตำรวจสพบังบัวทองได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีผู้ชายคนนึงถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
ก็ไปตรวจสอบนะคะที่บ้านหลังนี้อยู่ในซอยจัดสรรวัดสามหมู่เจ็ด

พบศพนายชาตรีน้อยปลาอายุสี่สิบ
ทำอาชีพก่อสร้างนะคะนอนหงายใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียว
ที่หน้ามีคราบเลือดมีร่องรอยถูกทำร้าย
มีกองเสื้อผ้าเปื้อนเลือดวางอยู่ด้วยมีเสื้อผ้าอยู่สี่ชิ้น
ในวินัยเศษลือหรือในรอยอายุสี่สิบสองพยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
เมื่อกลางดึกค่ะผู้ตายกับเพื่อนเจ็ดคนได้นั่งดื่มเหล้ากันอยู่ในซอยจัดสรรวัดหก
จากนั้นเนี่ยประมาณสักตีหนึ่งทะเลาะกันกลุ่มผู้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้ตายจนสะบักสะบอมเลือดท่วมหน้าเลย
ผู้ตายวิ่งมาที่บ้านของในหรอย ตอนนั้นคิดว่าผู้ตายไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากก็เช็ดเลือดให้เปลี่ยนเสื้อผ้าให้
พอเช้าปุ๊บอ้าวเสียชีวิตก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
ผู้กำกับสพบางบัวทองบอกว่าก็ต้องคุยกับพยานที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
สุดท้ายเนี่ยรู้แล้วว่าใครก่อเหตุครับในบูมกับในการ
จะมีใครเพิ่มอีกไหมก็ต้องสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติม
ก็จะต้องมีการออกหมายจับคนก่อเหตุแล้วก็นำตัวมาดำเนินคดี
ทีมข่าวก็เลยไปคุยความคืบหน้าทางคดีสักหน่อยนะคะ
สพบางบัวทองนะคะก็ทางผู้กำกับบอกว่า
จับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้ว สามคนค่ะ
คนที่ว่านี้ก็คือนายนัทธวุฒิเหลืองสรพงศ์หรือในแบงค์
อายุ๓๗นายกิติศักดิ์กาจักรหรือในบูมอายุ๒๐
นายวสันฮวดศรีหรือลอยอายุสี่สิบ
คนนี้ก็อยู่ในวงเล่าโก๊งเล่าเดียวกันกับผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ ครับ
คนนี้ทำร้ายร่างกายในชาตรีอายุสี่สิบเก้าจนเสียชีวิต

คนที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินเป็นหนึ่งในผู้ต้องหานะ
บอกว่าคืนเกิดเหตุก็คือคืนเมื่อวานนี้
ก็ดื่มเหล้ากันตั้งแต่สองทุ่มอยู่กันเจ็ดคน
ก็มีตัวในแบงค์ในบูมในลอยในการพ่อในการแม่ในการ
ผู้เสียชีวิตเข้ามาร่วมวงเล่าด้วยแต่เข้ามาแบบไม่ได้รับเชิญ
ทุ่มครึ่งผู้เสียชีวิตนั่งข้างในแบงค์นั่งอยู่ตรงนั้น
ระหว่างดื่มกันอยู่เจ้าของบ้านที่นั่งดื่มอยู่เนี่ย
ก็เถียงกับตัวผู้เสียชีวิตเรื่องโทรศัพท์มือถือ
เจ้าของบ้านบอกว่าผู้เสียชีวิตขโมยโทรศัพท์มือถือไปหรือเปล่า
จังหวะนั้นทั้งเจ้าของบ้านทั้งตัวผู้เสียชีวิตเองก็เถียงกันด้วยความเมาด้วยไงฮะ
เถียงกันไม่จบ จนในแบงค์บอกว่าผมก็โมโห
ก็เอาฝ่ามือเนี่ยตบหน้าไปครั้งหนึ่งเพราะรู้สึกรำคาญว่าเถียงกันนานเหลือเกิน
อยากจะให้ผู้เสียชีวิตอย่างเงียบคือตบหน้าผู้เสียชีวิตไปนะ
ทีนี้เขาก็บอกว่าเขาตบครั้งเดียวจริงนะไม่ได้ทำร้ายร่างกายอะไรเพิ่มเติมเลยนะ
เขาบอกว่าตอนนั้นเมาจริงมือไวไปหน่อย
แต่ตบหน้าครั้งเดียวมันจะทำให้ในชาตรีตายเลยเหรอ
เขาบอกว่าคือหลังจากนายชาตรีถูกตบหน้าแล้วเนี่ย
นายชาตรีเดินออกไปหน้าบ้าน ไปล้มค่ะ
เขาบอกว่าไปล้มสองครั้งกระแทกพื้นแรงมาก
แล้วเขาบอกว่าล้มเองจริงไม่ได้มีใครทำร้าย
ในซอยก็เห็นมีเด็กในซอยเป็นพยานได้
เขาก็เลยมองว่านายชาตรีเนี่ยตายเพราะเมาล้มหัวฟาดพื้น
เพราะตัวเขาเนี่ยตบหน้านายชาตรีไปครั้งเดียวจริงไม่น่าจะทำให้ตาย
หวีเขาเป็นแบบว่าเขาด่าว่ามึงมาขโมยโทรศัพท์กูไปอะไรอย่างนี้
แล้วทางนู้นเขาก็เลยแบบเขาไม่ได้เอาไม่ได้เอาก็เถียงกันไปเถียงกันมา
เราก็รำคาญก็เลยแบบอันนี้ไปทีแต่ก็ไม่ได้แรงถึงก็แรงมาก
แล้วน้องกับคนนี้เขาก็ ต่อยกันคนละทีอะไรก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย
แล้ว ใช่ทีเดียว ต่อยเนี่ยน่าสองที่สามที่แหละต่อคนอะ
แล้วก็คือว่า ไม่ไม่ไม่ได้กระทืบ
สักพักเขาก็ยังนั่งอยู่นะก็ยังนั่งอยู่ตรงนั้น
แล้วแกก็ลุกเดินไปแล้วไปล้มไปล้มตรงตรงปากทางอะปากปากทางนั้นอะ
ล้มครั้งหนึ่งแล้วเขาก็เลยไปดูกันไปช่วยกันที่เลือดออกนะ
แล้วพออีกรอบหนึ่งก็ไปล้มอีก
ล้มรอบนี้มีมีเด็กเดินมาผ่านแล้วมาเห็น

ว่ามึงเอาไปไหมบอกไม่ได้เอาไปวัยรุ่นวัยรุ่นเด็กวัยรุ่นเอา

ว่า ผัวเขาเห็นผัวเขาเห็นคนเอาไป คือจะบอกว่าคนตายเอาโทรศัพท์ไปใช่แต่ว่ามันไม่ยอมรับ

ยาครับ ใช่ใช่ครับ เอายามาโชว์มาให้ไอ้ ไอ้หลอยอะครับ
เสียใจเหมือนกันแล้วอารมณ์ชูบ ไม่รู้ครับ เรารู้จักกับคนตายมา แล้ววันนั้นเราทำร้ายอะไรเขาบ้าง ก็มี ต่อยไปสองสามที เออแล้วเป็นเพื่อนกันหรือรู้จักกันเคยกินเหล้าด้วยกันมาก่อน ทำไมวันนั้นเราถึงไปรุมทำร้ายเขาอะคะ ไม่เคยครับ

ก็เลยรู้สึกแบบไม่พอใจครับ
คือถ้าพาเขาไปส่งโรงพยาบาลอาจจะไม่เสียชีวิตก็ได้นะครับ
นี่วันนี้ญาติพี่น้องก็ไปที่สพบางบัวทองกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ติดตามความคืบหน้าทางคดีนะครับ
ในกลุ่มของผู้ต้องหานะนะครับ
จะไปขอประกันตัวด้วยนะครับ

ทางคดีเนี่ยสพบางบัวทองที่นนทบุรีบอกว่า

ก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ตอนนี้คุมตัวสอบสวนอยู่ที่สพบางบัวทองนะครับ
ส่วนที่บ้านของผู้ตายอยู่ที่
ริมคลองลำรีตำบลละหารอำเภอบางบัวทอง
บ้านของนายชาตรีเนี่ย

รอเรื่องศพอยู่นะฮะนี่ฮะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
ญาติญาติก็ รอรับศพในวันพรุ่งนี้
คาดว่าพรุ่งนี้จะรับศพมาบำเพ็ญกุศลได้
ทุกคนก็พูดคุยกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า